เสริมอาหารไอดี สวัสดีครับ

หลังเลยการเดินหน้าประเทศไทยวันศุกร์หลังครบทรงชาติ

แล้วก็มีสดอีกทีหนึ่งตอนหกโมงเช้า

เรียกว่าแหกตาตื่นกันมาเลยล่ะนะ

เมื่อเช้าคุณดาวบอกมาว่าวันนี้ฝนเข้า
ก็นี่เข้าจริงข่าวออนไลน์เลยมาเลย

ดาวบอกเมื่อเช้านะคุณดาวบอกวันนี้มีค่ะ

เราก็จะชะล่าใจไปล้างรถปุ๊บมันก็จะตก

ตลอดสัปดาห์เนี่ยจะมีฝนทั่วไทยเลย
จะเพิ่มมากขึ้นและตกหนักด้วยในบางที่

แต่ไม่แต่งหน้า คือเพื่ออะไรคะแวะมาด่าหนูเพื่ออะไร ทัก
ทักต้องรู้วันนี้หล่อนใส่หัวอะไร

กรุงเทพและปริมณฑลโอกาสตก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะมดดำ
ช่วงบ่ายถึงค่ำนี่บ่ายผ่านไปแล้วเหลือค่ำนะฮะจริง

เกิดจากที่ ไต้หวัน แล้ว ก็มานางา ซากิ น้ำ เธอ หรือน้ำเทิน

ก็คือมันเป็นร่องมรสุมซึ่งมาจากทางไต้หวันแล้วก็ญี่ปุ่น

แล้วเขาก็จะไม่ให้ออกเรือถ้าหากว่าถ้าหากว่ามันมากกว่านี้
แต่ถ้าไม่งั้นตอนนี้ยังออกได้เพราะขึ้นสูงสองเมตร

เออก็อย่าเพิ่งจะออกไปก็ดูหน่อย
ยังไม่ห้ามออกเรือนะคะแต่ว่าให้ระวังค่ะ
แล้วก็ที่จะเน้นแน่คือภาคเหนือภาคอีสาน

จังหวัดที่จะโดนหนักหรือว่าจะโดนฝนแน่

พนมไปเพิ่งไปมาเพิ่งไปมา

นี้สิที่เขามีผูกพันกับพญานาค ผมอยากไปอีกแล้วเนี่ย
จังหวัดเดิมเหรอ อยากไปนี่อยากไปมุกดาหาร

ไม่มีแต่รู้จักมันชิวริมสบาย
ไปริมแม่น้ำโขงมาชิวเนาะ เออสบายมากเลยชอบมากเลยอะ นี่ไงแต่ตอนนี้
มีเรื่องศัยศาสตร์ใช่ไหม ไม่มีไม่มีชอบดี
แต่นางชอบ อ่างั้นก็ไปเลยเนี่ยอุดรหนองคายสกล
ทำไมฝนตกขนาดนั้น อ้าวงั้นมาสุพรรณบุรีนครปฐม
คือก็เกือบทั่วแล้วนะกรุงเทพก็เดี๋ยวมาดูว่าถ้าแม่นจริงนะคืนนี้ต้องมีพ
พรำ เจ็ดสิบแต่เมื่อ คืนมีนะ แถวบ้าน พี่ ที่ เออ ใช่ไหม เพราะคุณดาวบอกไว้ ก็มีเมื่อ คืนก็มี ก็ก็ มีฝนตกแต่ก็ไม่ได้หนักหนา

แต่ต้องแยกให้ออกนะคะว่าสุขุมวิทหรือสำโรงใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ตอนนั้นนายบอกฉัน เขาอยู่เขาอยู่สุขุมวิทเขาอยู่
เขาอยู่เขาอยู่ร่วมฤดีเขาอยู่ต้นถนนสุขุมวิทย์หัว ก็ใช่สิ
แล้วคุณไปที่ไหนสุขุมวิทที่ไหน ก็สุขุมวิทไง สำโรงนู่น
ก็ใช่ไงก็ต้องบอก สุขุมวิทเริ่มจากสุขุมวิทซอยหนึ่งถึงจังหวัดตราดมดดำ

ฉันก็นึกว่าอยู่แถวทองหล่ออะไรไปไหน อ๋อมีคนบอกให้ไปไปบ้านอยู่สุขุมวิท มีคนบอกบ้านอยู่สุขุมวิท
อยู่สุขุมวิทฉันก็นึกว่าเอออยู่แถวแบบ พอแล้วเล่าข่าวที่สิงคโปร์ดีกว่าเร็ว ซอย อ้าว
โรคซิก้า ทะลุสองร้อยลายแล้วนะฮะในสิงคโปร์
เกาะเกาะเล็กแค่ เจอไปสองร้อยคนเราห้าคนยังตื่นเต้นตกใจ
เราแน่ใจเหรอว่าเรามีแค่ห้าคน จริง คืออย่างนี้โรคพวกนี้ มันจะกระจายเร็วมาก

เดี๋ยวพี่ฟังอันนี้เดี๋ยวพี่จะอึ้งตอนหลัง
เขาแถลงข่าวร่วมกันรอบใหม่ในวันเสาร์ที่สามที่ผ่านมา
แบบส่งผ่านเชื้อในประเทศรายใหม่

ทำให้จำนวนผู้ติดเชื้อสะสมเนี่ยนะครับเพิ่มเป็น สองร้อยสิบห้ารายแล้ว
เฉพาะสิงคโปร์ ถูกต้องนะฮะ

มี ยี่สิบสี่ รายเนี่ยนะฮะอยู่ในย่านอัลจูเนียตนะฮะ
แล้วก็ถนนคังลังเวย์นะครับ
ส่วนอีกสองรายเนี่ยยังไม่พบความเชื่อมโยงในพื้นที่ดังกล่าวนะครับ
พูดเหมือนกับกว้างใหญ่ในประเทศ
ถนนยาวไม่กี่เมตรเอง แต่นี่สองร้อยเยอะนะแต่

ตรงตอนนี้ยังไม่รายงานผู้ป่วยเลยเท่าไหร่
ห้า ห้า หก ห้าถึงเจ็ดคนที่เราเพิ่งอ่านข่าว ก็ไม่ อ่า อันนี้สองร้อย

ว่าพวกเขากำลังทำงานร่วมกับสถาบันชีวสารสนเทศศาสตร์นะครับ

ของสำนักงานเพื่อการวิจัยนะฮะ

สรุปการวิเคราะห์ลำเลียงตัวเบสนะฮะ
ของรหัสพันธุกรรมของไวรัสซิก้า

จากย่านอัลจูเนียสเคสเซนต์แล้วก็ซิมไดนะครับ
โดยผลวิเคราะห์บ่งชี้ว่า

ไวรัสดังกล่าวเป็นเชื้อสายเอเชีย
แปลว่า คือ
เสื้อมดดำเหมือนเสื้อหมอลักษณ์

บาทเขาอุตส่าห์ เออ นี่ไง
เขาบอกว่าเนี่ยนะฮะผลวิเคราะห์บ่งชี้ว่าไวรัสดังกล่าวเป็นเชื้อสายเอเชียนะครับ
และดูเหมือนว่าจะวิวัฒนาการมาจากสายพันธุ์ที่อยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อยู่

โดยไวรัสในคนไข้ทั้งสองคนเนี่ยไม่ได้นำเข้ามาจากทวีปอเมริกาใต้

มันเป็นเชื้อที่มันอยู่ในนี้อยู่แล้ว
ณวันนี้คือไวรัสกลายพันธุ์นั่นแหละไวรัสกลายพันธุ์โอเคแหละ
จุดเริ่มต้นมันอาจจะมาจากแอฟริกาใต้อเมริกาใต้ถูกต้องไหมฮะ

แล้วยังไงแล้วก็คือเหมือนกับอาการเหมือนกับที่มาจากอเมริกา

คือผู้หญิงท้องจะเป็นอันตรายลูกจะหัวโต

เขาบอกภูมิคุ้มกันเกล็ดเลือดเราจะต่ำลงเร็ว เรายังไม่เห็น

รู้สึกจะจะรักษาได้นะ

คือตอนนี้ปัญหาคือไปกัดแม่ที่กำลังตั้งคันอยู่
ตัวเองก็ยังไม่รู้ขออ่านอีกทีได้ไหม
ลองคิดสิแองจี้หล่อนบอกหล่อนรู้หรือยังว่าเป็นใคร

คำตอบ ก็พี่หนุ่มบอกให้หนูไปหาคำตอบ เขาคิดว่าเธอบอกฉัน
หิวสวงชวนสตันไปหลายวิ
เพราะเป็นความลับของพระเอกหุ่นหน้าศพ

แฝงเจ้าชู้หน่อยพอมุ้งมิ้ง

เหงา เหงาเหงาเหงาเหงา
ก็จะเปิดแอปพลิเคชันท่องโลกชาวสีม่วงนี่ไง

ส่องหาคู่เกย์พอถูกอกถูกใจก็นัดเจอกัน

จะตะลุย ชักเขยอแคบเข้ามาแล้ว

ศึกชักกายเยอะแบบหนึ่งต่อสอง

สงสารแต่แฟนสาวอุตส่าห์เลือกแมน
แต่ก็ยังเจอแมนบางมื้อเข้าไปอีก

ใครวะแองจี้ฉันนอน ไม่หลับ มี คอนโดอยู่ชานเมือง
มีแฟนสวยรูปร่างดี

แองจี้เขียนมาในนั้นแล้วผมจะไม่บอกไม่ ให้ดู สนิทกับฉันเปล่า
สนิทกับฉันป่ะ

คนนั้นที่พี่มดคิดนะคนนั้นคนนั้นเก่าไปแล้ว

เมื่อวานฉันนอนไม่หลับเลยรู้ไหมกว่าจะหลับได้เจ็ดโมงหรือเมื่อเช้าเนี่ย
เนี่ยคนนี้หรือเปล่าวะ ไม่ใช่
อีนี่ก็ไม่ใช่อีนี่เป็นตัวผู้ ช่วงนี้ เขามีแฟนเขาไม่มีแฟน
หวานเป็นพิเศษ คนนี้คนนี้ตัวผู้แต่แต่ก็กินนะ
ก็ได้นางได้ คนนี้ก็กินนะ

เมื่อก่อนเป็นผัวคนนี้ไงเธอเมื่อก่อนเป็นผัวคนนี้ก่อนนึกออกไหม
เป็นผัวเป็นผัวคนนี้ก่อน ชอลอ
นึกออกป่ะเสร็จแล้วก็มาเป็นผัวคนนี้ต่อ
แล้วก็สองคนนี้ก็เลยตีกันไง เออ รู้ใช่ปะ เออเออ ใช่ ตอนนั้นเขาดังเขาดัง

คนคบยิ่งน้อยๆอยู่ โยนโยนบาปมาให้ฉัน

ถ้าเกิดเราสองคนตายไปคงไม่มีใครเอาดอกไม้จันทร์มาวาง
ก็ต้องเอาไว้ก็ไม่ต้องประหยัดก็ดอกไม้ใจไง
เพราะจะมีกำลังกันสองคน บริจาคร่างกายเลย
อ๋อเหรอเหรอ ไม่ตายผมยังไม่ตาย
เอ้าก่อนไปสักนิดนึงฮะแน่นอนว่า
เราจะเห็นกองคารวาลรถคลาสสิกเนี่ยสำหรับโครงการนี้
ซึ่งตอนนี้เขาบอกว่าจะต้องไปกอดหัวหินกันแล้วล่ะ

แล้วก็ทุกคนไม่ว่าจะเป็นโรงแรมที่พักผู้ประกอบการทั้งหลายเนี่ย
พร้อมใจกระลด สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดเดือนกันยายนนี้
ก็จะมีทั้งคารวานรถทั้งอเมริกันนะฮะ car classic bike
จักรยานหลายต่อหลายร้อยคันเลยฮะ

ต้องพี่จะร่วมทริปเดินทางมาหัวหินไทย
ใต้ชื่องาน American Car American Bike กอดหัวหิน สองพันสิบหก สองพันสิบหก

ก็จะมีซุปเปอร์ฮีโร่ที่แต่งกายตามแบบภาพยนตร์ฮอลลีวูดพี่
มาร่วมสร้างสีสันให้กับผู้ร่วมงาน แบทแมนอะไรอย่างเงี้ยนะ
เนื่องจากอะไรเมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ย
มันมีระเบิด คราวนี้ทุก ใช่ หอนาฬิกาเลย
กิจกรรมนี้ก็จะร่วมฟื้นฟูการท่องเที่ยวของเมืองหัวหินนะครับ
โดยจะออกเดินทางจากกรุงเทพมายังอุทยานราชภัฏ
อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบประจวบคิริขันธ์เนี่ย
แล้วก็นอกเหนือจากนั้นกิจกรรมกองคารวานกอดหัวหินในวันนี้

ผู้ประกอบการโรงแรมที่พักร้านอาหารในเมืองหัวหินเนี่ย
พร้อมใจกันมอบส่วนลดค่าที่พักอาหาร

เพียงมองหาป้ายกอดหัวหินที่ติดอยู่ด้านร้านค้า

เพื่อร่วมกระตุ้นการท่องเที่ยวของหัวหินให้กลับมาเหมือนเดิม

ก่อนจะไปนะคะนี่ค่ะเมื่อวันที่ สี่ กันยายนนี้นะคะ พระสันตะปาปาฟรานซิสประกาศให้แม่ชีเทเรซานักบวชหญิงชาวอัลเบเนีย
แห่งศาสนาคริสนิกายคาทอลิก ผู้อุทิศชีวิตเพื่อช่วยเหลือคนยากจนในประเทศอินเดียนั้นเป็นนักบุญหรือเซนต์แล้วนะคะ
ก็คือว่าท่านได้อุทิศชีวิตด้วยการค้อมศีรษะให้แก่เหล่าผู้คนที่ถูกทอดทิ้ง
ที่ให้ตายอยู่ข้างถนนนั้นโดยมองเห็นความสง่างามที่พระเจ้าประทานให้กับพวกเขา

แล้วก็ใช้เวลานานกว่าที่จะประกาศเป็นเซ็น
เพราะว่าจะต้องมีปฏิหารสองครั้งก่อนที่จะประกาศ

หลังจากที่สวดภาวนาถึงแม่ชีเทเลซ่า

ก็เดือนธันวาฟรานซิสก็บอกว่าพระ

แม่ชีเทเลซ่าเนี่ยนะฮะมีคนภาวนาถึงท่าน

เนื้องอกในสมองยังไงก็โกนะ

แต่คนก็ยังภาวนาถึงท่านอยู่แล้วก็เกิดปฏิหาร
เมื่อพอมีสองครั้งพิสูจน์ได้จึงได้เป็น
คนไทยมีได้เป็นนักบุญมั้ยคนไทยก็มีนะเธอ
ไม่ใช่หมายถึงว่าที่เป็นพระ มีมีรู้สึกจะมีโบสถ์ มีมีมีที่

บอกว่าจะต้องได้ปฏิหารสองครั้งเหมือนกัน
ต้องเกิดปฏิหารขึ้นหมายถึงว่าจะต้องไปขอพร
แล้วอะไรสำเร็จอย่างนี้สองครั้งนะ

มณี เออเออเออ แต่พี่ปิ่นเป็นคนที่แบบว่า เรื่องพวกนี้นะ อ๋อเหรอแต่คุณปิ่นก็เป็นคริสเตียน รู้จัก อ๋อโอเค

ช่วงหน้าฮะเจนนี่บุ๋มเตรียมเขาบอกว่า

แถวทาวนอินทาวนางบอกแล้วไง
ส่วนคนบุ๋มก็จะเปิดเหมือนกัน

กิโลก็ไม่ใกล้นะ

ใช่ถนนเดียวกันเลย เอาแล้วช่วงหน้า
สนับสนุนโดย เรสโตเรีย เอ็กซ์เพรส เปลี่ยนสี
ผมขาวได้ดั่งใจใน ห้า นาที
มีฝั่งสิสเทมมาแอดวานชาโคล
ช่วยลดคราบพลัก

เมื่อวานนี้ก็เจออ้ำคือก็ตัวเองก็อยู่ในเหตุการณ์มา
คือทนายเขาก็ออกมาเขาก็พูดอีกแบบหนึ่งเหมือนกัน

เดี๋ยวก่อนสักพักหนึ่งก่อน เดี๋ยวขอรวบรวมหลักฐานทั้งหมดฟ้องทีเดียวเลยอ้าวทำไมต้องรอ
เพราะจริงเงินเงินทั้งหมดมันอยู่ที่มดดำหมดแล้ว ยี่สิบเจ็ด
ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเดี๋ยวสักแป๊บหนึ่ง
แต่อ้ำเนี่ยเขาก็โพสต์จัดเต็มนะฮะปมดราม่าของเจ้าเวหา
ซึ่งทุกคนตอนนี้ไปมุ่งประเด็นว่าสองผัวเมียนี่คือคุณอ้ำกับคุณนัทมีเรียเนี่ย
ทำไมออกมาโกงเงินดาราทำไมได้เงินมาแล้ว
โอเคทางครูเนี่ยเขาจ่ายเงินมาแล้วทำไมไม่ยอมไปจ่าย
ทำไปทำมาเนี่ยอ้ำจ่ายเงินแค่ก้อนเดียว
ยังค้างอยู่อีกยี่สิบ สิบเจ็ดล้าน ยังไม่จ่ายเขา สิบเจ็ด
เพราะเขาเป็นคนที่ไปติดต่อบทมาไปติดต่อทุกสิ่งทุกอย่างมา

ก็ตอนแรกก็เป็นของอ้ำนั่นแหละแต่ด้วยความที่ไม่ยอมทำเอง
แต่รู้สึกคุณอ้ำจะบอกว่าบทเรื่องนี้เป็นของทรู
อืมก็คือ ลิขสิทธิ์เรื่องนี้เป็นของ

ซึ่งวันนี้มันก็ไม่รู้ว่าใครตอบจริงตอบถูก
ก็อยู่ที่ว่าหลักฐานทางศาลแล้วล่ะ

ฟ้องอยู่แล้ว แล้วฟ้องชุดใหญ่ด้วยคืออ้ำเขาก็เมื่อวานนี้ ต้องฟ้อง
สิ่งที่เขาทำได้ดีที่สุดก็คือการโพสต์ไอจี
เกี่ยวกับเรื่องเจ้าเวหาเนี่ยว่าย้ำบริษัทเป็นผู้ควบคุมการผลิต
จ่ายค่าตัวนักแสดงก็ครบหมดหลักฐานก็มีครบหมด
แล้วก็ซัดว่าคู่กรณีเนี่ย
แถลงคือไปพูดว่าทาง ทนายอะ เออว่าอ้ำโกง
แถลงเท็จหมดเลย แล้วก็บอกว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย พร้อมจะเอาเรื่อง
มันเป็นดราม่าพี่ที่ไม่มีทีท่าว่าจะจบลงง่ายสำหรับกรณี
นักแสดงสมทบในซีรีส์ฟอร์มยักษ์เจ้าวิหารเนี่ย
ถูกเบี้ยวฆ่าตัวซึ่งอ้ำแล้วก็นัทมีเรียก็ได้แถลงยืนยันว่า
ตนจ่ายค่านักแสดงให้กับเอเจซี่ไปที่เรียบร้อยแล้ว
ก่อนที่ทางคู่กรณีบริษัทบูริบบอนจะส่งทนายมาตอบโต้บริษัทของตน
ไม่ใช่บริษัทจัดหานักแสดง
แต่เป็นบริษัทเบื้องหลังที่ผลิตละครชุดนี้
ให้บริษัทหกฮานุมานของคุณอ้ำคุณนัท
ซึ่งทางอ้ำนัทเนี่ยยังค้างอยู่อีกยี่สิบเจ็ดล้านฮะยี่สิบเจ็ด

บูลิปบอนออกใบเสร็จว่าเป็น
เส้นเสียงคุณจะทะลุออกมาข้างนอกไหมเนี่ย ผมกลัว

สงสารตัวเองก่อนนะตัวเอง เอกลักษณ์ของเขาคุณโน
คืออ้ำเนี่ยก็ออกมาเคลื่อนไหวตอบโต้อีกแบบ
ผ่านไอจีว่าบริษัทหกฮนุมานเนี่ย
เป็นผู้ได้รับสิทธิ์ในการผลิตซีรีส์เจ้าเวหาอย่าง

และเป็นผู้ควบคุมการผลิตซีรีส์ตอนแรก
คือฝั่งน้ำจะหลดฝั่งฟ้า
เขาบอกแล้วไม่ให้ทำสารแหน่

โดยได้ชำระเงินค่าใช้จ่ายเนี่ยนะฮะ
ให้กับนักแสดงและผู้ร่วมงานทุกท่านมีเอกสารชัดเจน
ไม่เคยขอให้ใครออกใบเสร็จใดที่เป็นเท็จ
และยืนยันว่าบริษัทหกฮานุมาน
ไม่ได้ค้างจ่ายค่าใช้จ่ายกับผู้ใดในการผลิตเจ้าวิหาร

แล้วก็บอกว่าการแถลงการใดที่เป็นเท็จ

ล่วงละเมิดหมิ่นประมาท
ไม่ให้เกียรติครอบครัวทีมงานตน

แต่พรุ่งนี้นะฮะมีข่าวนะครับ
นักข่าวจะตามไปสัมภาษณ์นะครับ

โดนเหมือนกันสามสิบห้าล้านโดนจากใคร
โดนจากบริษัทเดียวกันเนี่ยนะ เออ

ตอนนั้นอย่างนี้เรื่องนี้ก็โดนเธอที่ช่อง

ใคร เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเบรกก่อนเดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟัง
ใช่ก็ไปเอาเงินมาแล้วก็ไม่ได้ทำเหมือนกัน คือเมื่อก่อนเนี้ย
พี่เข้าใจไหมว่าบริษัทนี้ก็คือเป็นจัดประกวดดารา
คือจัดประกวดดาราเข้ามาคืออะเมื่อก่อนประกวดดารา ที่ดาราวันนี้เป็นพระเอกนางเอกหลายๆคนอยู่
เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีดารา ถูกเขาก็เป็นเอเจนซี่ใหญ่อยู่ ช่องหนึ่ง
พี่นึกออกไหมเขาก็เป็นเอเจนซี่ใหญ่อยู่ ซึ่งอ้ำก็เคยเคยอยู่กับเขามาก่อน ช่องหนึ่งช่องหนึ่งที่แบบ
เขาก็เขาไปไปมีอิทธิฤทธิ์หลายที่แล้ว
แต่คราวนี้ก็เดี๋ยวรอดูว่าพรุ่งนี้แมงมุมจะว่าไง

โดนสามสิบห้าล้านแต่นางก็ตอนนี้แต่เรื่องของแมงมุมตอนนี้กำลังฟ้องร้องอยู่ในศาล

อะไร ไหน จินนี่ของ เครื่องไปหมดที่ได้เขียนนี่ นี่ไง ของของคุณ นาย

ยิ้มรับธุรกิจฟิตเนสรุ่งนะฮะ
นักข่าวนะครับก็ไปเจอคุณเจนนี่

หลังจากนั้นนักข่าวก็ถามต่อนะครับว่าธุรกิจ เก้าหนึ่งหนึ่ง ในวันๆเนี่ยดีไหม

เจนนี่บอกมีคิดไว้มองอยู่ขยายแน่
เพราะตอนนี้เนี่ยคนรักสุขภาพก็เยอะมากเลยนะครับ
พอถามถึงเรื่องปัญหาที่เกิดขึ้นกับคุณบุ๋มมนัดดานะฮะ
ว่าตอนนี้คืบหน้าไปถึงไหนแล้ว คุณเจนี่ก็บอกเลยบอกว่า

แต่เดี๋ยวมันร้อยเปอร์เซ็นต์อีกทีเนี่ยเจนนี่จะออกมาพูดอีกทีหนึ่งนะคะ นักข่าวถาม
ต่อนะครับบทสรุปคือฝ่ายโน้นต้องย้ายออกใช่ไหมออกค่ะยังไงก็ต้องออก นี่ไงออกค่ะยังไงก็ต้องออก สิ้นปีไงเธอ ยังไม่ออกนะ

รอให้มันมีรายละเอียดที่เป็นลายลักษณอักษรก่อนแล้วกัน
แล้วจะบอกอีกทีอีกอย่างตอนนี้ก็คงจะต้องจบลงด้วยดี

ว่ามันผ่านไปแล้วจบลงด้วยดี
แต่ขอยังไม่ให้รายละเอียดอะไรมากกว่านี้

หลังจากนี้พื้นที่ตรงนั้นจะทำยังไง

จะทำคลาสที่ไม่เคยมีที่ไหนมาก่อนด้วย

ไปดูนักมวย ทุเลศเขาไป
แล้วความสัมพันธ์กับปุ๋มล่ะ

เจนี่บอกว่าอยากให้เลยวันเกิดไปเลยได้ไหมด้วยอายุ

เพื่อนก็ตื่นเต้นกว่าเราอีกปีนี้ขอแบบกินข้าวด้วยกัน
อะไรอย่างนี้เพราะชีวิตหลังจากนี้ก็เหมือนกับนับถอยหลังแล้ว

ก็เกินเลยกลางคนแล้วไง
ผู้หญิงเนี่ยตายอายุเฉลี่ย แปดสิบถึงแปดสิบสี่ เหรอ แต่นี่ยังไม่ถึงสี่สิบไง แต่นี่แสดงว่าใกล้ใกล้ใกล้แล้ว ของ
มดดำ ตบปาก บ้าฉันเพิ่งยี่สิบเจ็ด เธอน่ะจะห้าสิบแล้วกัญชัย

กินข้าวปกติพอค่ะ นางคงไม่แต่งแล้วมั้ง

ไปเปิดอยู่ใกล้กันเลย อยู่ใกล้กัน

แต่ที่จริงเจนนี่เขาอยากจะให้ย้ายออก

แต่ก็อย่างที่แบบเคลียร์กันจบแล้วแต่ตอนนี้
มันเป็นอยู่ในช่วงของทนายคุยกันแล้วไง
แต่จริงแล้วนะสุดท้ายเดี๋ยวก็คุยมันก็จบลงด้วยดีแหละ
เนาะ จ้ะ เอาไปกันมาแล้วยังคะท่านผู้ชม งาน Watch Lover โดยเฉพาะคุณผู้ชาย โลกสวยสวย
ที่พิถีพิถันในการเลือกนาฬิกาเพื่อเสริมบุคลิกและรสนิยมในการแต่งตัวคุณหนุ่ม
เลยนะฮะตั้งอกตั้งใจฟังให้ดีนะคะเพราะว่า
ตอนนี้ค่ะมีงานแฟร์ใหญ่จัดต่อเนื่องเป็นปีที่ สิบแปด แล้วในงานมหากรรมนาฬิกาแห่งภูมิภาคเอเชีย
ขณะที่ตัวเรือนเนี่ยนะฮะแบบใหม่มีส่วนประกอบมากถึง สิบสอง ชิ้นนะครับ เรือนนี้เนี่ยนะฮะราคาก็ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท
อีกเรือนนึงนี่เป็นรุ่นต้นตำรับนะฮะแห่งวัฒนธรรมในหมู่นักบินนะครับที่มีความแม่นยำที่สุดนะครับ
สองแสนเก้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาท รุ่นนี้ก็น่าสนใจนะเนี่ยอันเนี้ยนะสวยนะ ครับ นี่สวยนี่สวย
นอกจากนี้ยังมีโปร โมชั่นพิเศษมากมายอาทิลดสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากเคาน์เตอร์ปกติ มีไหมมีไหม
คุณก็ใช้ไบลิ่ง มีมีมีเหมือนกัน มีเมื่อก่อนใส่ทุกวันอย่างไบลิ่งเดี๋ยวนี้ไม่ใส่ละอืม
ด็กชอบเมื่อก่อน หนักอะ เดี๋ยวนี้บ้านมีเงินเท่าไหร่ซื้อแต่นาฬิกาไง เออ
แต่ว่าแต่ว่าผมชอบมากกบทรงสิทธิ์อ้อมสุนิสา โอ้โห อาจารย์อ้อมซื้อน่ะ
เรือนหนึ่งเจ็ดแปดแสนเขาก็ซื้อกัน นี่ซื้อเป็นล้านเลยเนี่ย
อย่าไปพูดอย่างนั้น โอเค ช่วงหน้าเคนเอสเธอร์เขาบอกหวานหวานหวานหวานหวาน
หวานเดี๋ยวกลับมาฮะ อ่าแล้วลมเสียอิจฉา
วันที่ห้านี่มีทั้งคุณเจเจตรินด้วยที่เขาบอกว่า
ลูกชายอยู่ดีไลฟ์ไปไลฟ์มาลูกชายแก้ผ้าเหรอเธอ

ผิดนะครับใครแคปแล้วเผยแพร่นะครับ

ตั๊กนะตั๊กไงตั๊กแต่งหน้าส่งมาให้นะ

แล้วก็ยังมีคลื่นรบกวนคุณอ่านสิ
ทำไมคุณไม่อ่านคลื่นรบกวน คือรบกวนแล้วคุณไม่

ไหนบอกเป็นคนที่มารยาทดีทำไมอมลูกอม

ไมค์มดมดมดหรือไมค์ไมค์
มายนพัสอะไรเนี่ยชื่ออะไรเนี่ยนพัสสิ

ดูว่าจะท้องจริงหรือเปล่า เนี่ย ไม่ แกล้งอย่างนี้หนูอย่าไปคบนะจ๊ะ มันไม่ใช่เรื่องจะมาแกล้งกัน ไม่เด็กแกแกมี่ป่ะแองจี้

มีผัวแล้วเหรอเธอ ก็มีแฟน

น้องของไผ่วันพ้อย ภูผาใช่ไหมใช่สิภูผา หมายความว่าไง น้องของไผ่ชื่อภูผา แฟนเขาเป็นน้อง น้องของพี่ไผ่วันพอยที่ชื่อภูผา อ๋อ อืมอืมอืม ก็เลยสนิทเป็นเพื่อนสนิทกับพี่ดิว อ๋อ

คนท้องเรื่องท้องเรื่องไส้ แล้วเป็นสาวเป็นแซ่เพื่อนเล่นอะไรอย่างนี้ ขอตำหนิเพื่อนนะคะอันนี้ เพื่อนเราเป็น เพื่อนเราเป็นผู้หญิงเพื่อนขาเพื่อนอย่าเล่นกับเพื่อนอย่างนี้ค่ะ อีกพีชพัชระนี่อันนี้อยู่ล่างสุด เพื่อนเอามาลงแบบนี้คนจะไปเข้าใจผิดได้นะแล้ว คุณแม่น้องอีกนะ ยังมีพีชพัชระ

ไม่มีอะไรนะครับเสียงสูงนะฮะ
แต่ก็เห็นพีชพัชระเนี่ยควงลูกหนังศรีตรานะครับ
ลูกหนังนี่คือชื่อของคุณเปิ้ลหัทยา

เด็กแฝดใช่ไหม อ๋อ ใช่นี่เป็นคนน้อง น้องหนุ่มกับน้องหนัง แต่จริงๆนะคือ
เขาสนิทเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว กลุ่มน้องหนังตอนนี้กลับมา เด็กจุฬาหมด
เรียนเมืองนอก นางเรียนจุฬาหมดใช่ไหมลูกเขาอะ

แล้วนี่กลับมาแล้วก็ถ่ายแบบหารายได้กลับไปกลับไปเรียน
หนุนหนังนั่นสวยนะ สวยนะสวยทั้งคู่ สวยจริง หนังนี่สูงกว่าหนุน
สวยทั้งคู่คือผมบอกเลยผมว่าดูแล้วผมว่าเข้ามาเล่นละครได้สบาย
ไม่เล่นไม่เล่น แล้วแม่เขาไม่ให้เล่นเหรอ?
เล่นไม่ห้ามแต่ว่าอยากเรียนเอง
เขาถ่ายแบบเขาเน้นถ่ายแฟชั่นเขาน่ารักแล้วสวยคนละแบบคนโตจะหมวย

คนพี่ก็คือแก่กว่าสองนาทีชอบจังเลยอะ เอามาดูที่เราบอกเราอิจฉานะคะเคนกับเอสเธอร์

เขาก็ไปถ่ายรูปกันที่ทุ่งดอกไม้คุณ
เป็นคู่รักอีกคู่นึงซึ่งกำลังแบบกระแสหวานแหวว
ซึ่งเขาก็แคปถึงกันและกันตลอดเวย์นะคะ

สำหรับสาวเอสเตอร์ชื่อสุปรีลีลา

ก็จะมีโมเมนต์มุ้งมิ้งตลอดตลอดตลอดนี่

เวลาคนอยู่เบื้องหลังเขาเนี่ยนะที่ถ่ายมาใครรู้ไหมคะ

แล้ว และคราวนี้ก็พ่วงพี่เคนเข้ามาด้วยนะคะ
เป็นแคปชั่นสุดหวานกับคนโสดอยากฆ่าตัวตายไปเลย
หนุ่มเคนลงแคปชั่นว่า My Jigsaw เฮ้ย สงสัยแม่เราส่งมา My Jigsaw คือ พี่เหมียว สวยจังเลย ดูสิเขาหมาย ถึงพี่ เหมียวชมัยพรหรือเปล่า อีบ้า

จิ๊กซอก็คืออะไรนะชิ้นส่วนที่ลงตัวชิ้นส่วนที่ลงตัว
เธอคือแสงสว่างของฉัน

แล้วก็แค่นี้ยังฟินไม่พอนะคุณแม่ลงอีก
ทูมังกี้ คุณแม่ โอ้ย สองลิง
ลิงจักรักจริง คนกดไลค์นางเยอะนะเธอ
แต่เขาก็เหมาะสมกันดีอะ เนาะเหมาะสิ
คือพอเป็นแฟนกันแล้วเป็นอย่างนี้ก็น่ารักดีไม่ต้อง

ฉลองวันเกิดกลายเป็นเด็กซุปตาแล้วเด็กแฝดนี่อีกคนหนึ่ง

ทั้งคู่เลยคือกลายเป็นแบบคุณแม่สุดแซ่บโอปอลเนี่ย อันนี้เดี๋ยวรอลูกพู

นี่แต่เมื่อวานสามสิบหกปีหมอโอ๊คเขาก็มีการ
เด็กมาก ก็เด็กสิพี่ก็ไปดินเนอร์กันบรรยากาศสุดแสนโรแมนติก

แล้วก็บอกว่าปีที่แล้วฉลองกันสองคนในโรงพยาบาล

ปีนี้อยู่กันพร้อมหน้าพ่อแม่ลูก

ไม่ต้องการอะไรไปมากกว่านี้แล้ว

นี่นี่ดูสิแอบหวานเนอะ thirty-six birthday. สามสิบหก หรืออะไร

พรุ่งนี้หกโมงเช้ามาดูนะครับว่าใครเป็นพระเอก
ที่มีเพศที่ ใครอะแองจี้ฉันอยาก
รู้จริงๆฉันยังไม่รู้เลยเนี่ย ฉันรู้จักหรือเปล่าเธอ ฉันสนิทไหม เอียดอะเมื่อกี้ชักเขยอ ใครอะ ไม่สนิท
รู้จักพระเอกในข่าวที่บอกว่ามีแฟนแล้วแต่ว่า
ชอบชาวสีม่วงแล้วก็ ไปอะไร หุ่นหุ่นหน้าซบ

พรุ่งนี้หกโมงเช้ามารอฟัง จริงเหรอ

สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ